ไปดูเรื่องนี้ค่ะงานนี้เห็นชัดเลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพโจรขโมยรถมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ
ขโมยเนี่ยนะคะมากลางดึกคุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่ดีแต่ทำไมมาขโมยไป
นั่นดิ ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเวลาประมาณตีสองค่ะ
กล้องวงจรปิดบริเวณท่าธนาคารแห่งหนึ่งที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
จับภาพได้ว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะเป็นวัยรุ่นนะเดินเข้าไปบริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
จากนั้นก็ค่อยค่อยถอยรถเข็นรถออกไปอย่างเบาใจแบบนี้เลยโอ้
ดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยถ้าเราไม่สงสัยนะไม่บอกเนี่ย
ก็อาจจะคิดว่าเออเป็นรถของเขาแค่มาเอารถออกไปก็ได้ ครับ
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะผู้เสียหายตัวจริงเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ได้แจ้งความกับตำรวจบอกว่ารถของตัวเองจอดไว้ที่หน้าธนาคารหายไป
เอาล่ะงานนี้ไปตรวจกล้องวงจรปิดดูก็พบเห็นผู้ชายปริศนาคนนี้แหละค่ะ
มาขโมยไปจริงจริง
แล้วต้องชื่นชมตำรวจเลยนะเพราะว่าทำงานรวดเร็วมาก
ตอนนี้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะครับ
เนี่ยหนุ่มคนนี้ค่ะ ชื่อนายอาทิตย์มหามนอายุยี่สิบสี่ปี คนนี้เหรอ
ครับเขารับสารภาพนะว่าก่อเหตุจริงอืม
คือตำรวจบอกแบบนี้ว่าเจอเลยแหละชัดชัด ผู้ก่อเหตุบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไปที่หน้าบริษัทเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชน
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลน้ำเที่ยงอำเภอคำชะอี

ก่อนที่จะไปที่ธนาคาร
คือไปอีกที่นึงอะไปขโมยมอเตอร์ไซค์โอ้
คนละจุดคนละที่แต่ว่าขโมยทีละอย่าง ครับ
สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับได้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะ
แต่เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของที่

เพราะบางเคสบางกรณีเราเล่าบ่อยนะว่าไม่ได้รถคืนไป
ค่ะยังไงก็เฝ้าระมัดระวังของของเรา